ที่ฉะเชิงเซานะครับมีคนร้ายไปงัดกุฏิของรักษาการเจ้าอาวาสวัดนะฮะ
แต่ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาสองเดือนแล้วสองเดือนกว่าแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้
แล้วเงินสดกับพระเครื่องในกุฏิรักษาการเจ้าอาวาสที่ได้ไปเนี่ยมูลค่าเนี่ยล้านกว่าบาทนะฮะ
ล้านกว่าบาทนะครับทุกผู้ชมครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะเดี๋ยวไปดูหน่อยนะครับ
คนร้ายที่ขี่จักรยานยนต์มาก่อเหตุนะครับ
คือจับภาพได้ล่าสุดประมาณอย่างนี้ค่ะนะแต่ว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยในกุฏิของรักษาการเจ้าอาวาสเนี่ย
กล้องวงจรปิดไม่มีนะครับแต่ได้เบาะแสจากกล้องวงจรปิดที่เห็นคนร้ายขี่จักรยานยนต์หลังจากก่อเหตุ
แล้วก็หลบหนีไป วัดแห่งนี้ครับ วัดสนามช้างที่ตำบลเสม็ดใต้อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา
เงินสดนี่ล้านกว่าบาท ไม่รวมพระเครื่องอีกหลายองค์นะฮะ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยเบาะรถสีแดง ล้อแม็กซ์สีดำ
สวมหมวกกันน็อกสีดำนี่ฮะเสื้อกางเกงแบบนี้นะครับเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขาสั้นสามส่วนสีครีม
และใส่รองเท้าแตะ คาดว่าคือคนนี้ครับส่วนนี้คือกุฏิของท่านรักษาการเจ้าอาวาสนะครับ
พระชัยรัฐนะฮะท่านเป็นรักษาการเจ้าวาดวัดสนามช้าง
คือหลวงพ่อเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นมาสองเดือนกว่ายังจับคนร้ายไม่ได้
วันนั้นหลวงพ่อออกไปกิจนิมนต์ แล้วเห็นรถจักรยานยนต์คันนี้เลย นะ จอดอยู่ใกล้ๆโบสถ์ที่วัด
ทีแรกยังสงสัยว่าเอ๊ะรถใครแล้วคนขี่ไปไหนอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ
ส่วนทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปเป็นเงินที่หลวงพ่อเก็บไว้ยี่สิบกว่าปี
เป็นเงินที่ญาติโยมเอามาถวายนะฮะเป็นเงินทำบุญปัจจัยต่างรวมแล้วประมาณล้านกว่าบาท
แล้วพระเครื่องทั้งใหม่และเก่าก็หายไปด้วยเครื่องรางของขลังด้วยหลายรายการ
ตอนที่หลวงพ่อไม่อยู่ในกุฏิเนี่ยคาดว่าคนร้ายใช้เวลาก่อเหตุแค่ประมาณห้านาทีเท่านั้น
ถามว่าสงสัยใครหลวงพ่อบอกว่าสงสัยคนที่เคยมาขอดูพระตอนนั้นเปิดให้เขาดู
เนี่ยก็เปิดตู้นี่แหละตู้ที่เก็บเงินอะไรพวกนี้ด้วยพระเครื่องต่างด้วย
ไม่รู้ว่าจะเล็งไว้ตั้งแต่ตอนนั้นหรือเปล่า
ก่อนที่ทรัพย์สินจะศูนย์หายเคยมีกระบะคันหนึ่งมาจอดอยู่แถววัด
คาดว่าอาจจะมาดูลาดเหลาก็ได้แล้วช่วงกลางดึกตีสองตีสามเนี่ยนะ
มีจักรยานยนต์ขี่ผ่านไปผ่านมาก็เหมือนกับจะมาดูว่าพระเนี่ยจะลงโบสถ์ตอนไหน
เนี่ยสุดท้ายเนี่ยฮะมีคนเข้ามาก่อเหตุจนได้
สิ่งที่ฉันสงสัยคือเมื่อหลายปีเมื่อปีหกสองเขามาเคยขอดู
แต่ฉันไม่ได้ที่กุฏินี้มันอยู่หอละครังมันเป็นที่แคบ
คิดว่าน่าผิดเป็นผู้ต้องสัยเฉยประมาณนี้

เพราะตรง พระ น่าจะมาพระ

ในในในย่ามมีอะไรบ้างพี่
อ๋อเยอะไหมครับเยอะไหม
ก็ไม่ได้นับก็แต่ก็น่าจะเยอะ
ก็ใส่ไว้เรื่อย อ่าใช้มั่งใส่ไม่ได้
วัดสนามช้างบอกก็น่าจะล้านกว่าบาท

พันธบทเอกพรชัยกิติชยาธรนะครับ
ท่านภูมิกับการนะครับบอกว่าตอนนี้กำลังรอผลการตรวจดีเอนเอ

เชื่อว่าคนร้ายทีแรกคงไม่ได้สนใจเงินที่อยู่ในเซฟ
อาจจะเอาพระเครื่องแล้วก็เห็นเงินได้พอดีนะฮะ

แวนตามต้นผ่าป่าสังขทานอยู่ในกุฏิส่วนอื่นไม่ได้เอาไปเลย
เอาในเซฟไปก็คือตั้งใจจะมาเอาพระเครื่อง
เดี๋ยวจะหาเบาะแสจากตามร้านพระตามเซียนพระต่างในพื้นที่ด้วย

ตอนนี้ตั้งรางวัลนำจับนะครับผู้แจ้งเบาะแสจนนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายได้
ตั้งรางวัลนำจับเอาไว้สองหมื่นบาท
หากจะแจ้งเบาะแสก็หมายเลขโทรศัพท์ของสพบังคล้านะครับ
แล้วก็เบอร์ของท่านภูมิกับการสพบังคล้านะครับโทรไปได้นะครับ

เดี๋ยวนี้เนี่ยคนร้ายไปก่อเหตุลักษัพเนี่ย
โอ้โหแต่ละเรื่องอะหมายเลขโทรศัพท์แก้ใหม่ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า สี่ ห้า ห้า เก้าใช่ ไหมคะ อ่า อ่า สี่ห้าห้าเก้า
นี่นะฮะหน้าจอเนี่ยนะฮะตรงนี้แหละ ใช่ค่ะ
ทีนี้ค่ะหลายอย่างขโมยของในวัดขโมยของในกุฏิของเล็กของน้อยคนร้ายมันเอาหมดเลยนะคะเดี๋ยวนี้